ก่อนหน้านี้เราเดี๋ยวเตือนคุณพ่อคุณแม่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกว่าอย่าปล่อยมือถือไว้กับลูก
เกิดจากการถ่ายคลิปถ่ายรูปแบบเด็กเขาฝีมือของเขาเอง
มาเริ่มกันที่บ้านแรกเจ้าประจำความฮาของเราเลยค่ะ
คอนเทนต์ให้พี่ชาวเน็ตได้บริหารกรามเนี่ยมีกันมาตลอดเลยนะ

คุณผู้ชมดูสิดูเอาเองตามภาพเลย
นี่เป็นคลิปที่เอามือถือแม่จูนไปถ่ายเล่นนะ
แม่จูนเนี่ยถึงกับบอกว่าโอ๊ยเบื่อแล้วไม่ควรให้ลูกเนี่ยรู้รหัสมือถือจริงเลยนะครับ

แล้วจะไม่ให้เบื่อได้ยังไงดูสิ่งที่ออกมา
คุณผู้ชมค่ะสาวน้อยคนนี้เอาจริงไม่เน้นความสวยนะ

เห็นแล้วก็อยากจะกอดฟัดซะละเกินนะคะ
และคลิปล่าสุดที่ทำเอาแม่จูนถึงกับออกปากเลยว่า
ฉันละปวดหัวเพราะว่าน้องออเกรสเขาอัดคลิปไว้แบบนี้ค่ะ
เบื่อแล้วอยากไปห้างสรรพสินค้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวไข่เจียว
ไม่ได้ทำหรอกเบื่ออยากไปห้างสรรพสินค้า
เปลี่ยนอารมณ์เร็วด้วยนะ เอออยากไปห้างสรรพสินค้านะ เขาอยากไปห้างสรรพสินค้านะ
แต่จริงดูแบบนี้พวกเราไม่เบื่อนะแม่
ปล่อยให้น้องอัดได้หลายคลิปได้เลยนะคะ
เผื่ออยากไปห้างอื่นบ้างเนาะต่อจากบ้านของออร์เกรส

แต่มาแต่ละครั้งเนี่ยทำเอาลุงป้าน้าอารวมถึงพี่แฟนคลับเนี่ย

ลูกสาวบ้านนี้นะคะไม่ได้เน้นหยิบจับโทรศัพท์มาทำแต่หน้าทะเลน

หน้าตาน่ารักแจกความสดใสก็มี
ล่าสุดก็คือหยิบโทรศัพท์ของคุณแม่ขึ้นมาแล้วก็อัดคลิปเองเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ชมคลิปน่ารักกันหน่อยค่ะ
โอ้โห หนูชื่อนางฟ้ามายูค่ะ

ยิ่งต้องบอกนะน้องมายูเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยมากเลย
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อเตรียมตัวเลยนะ
เตรียมตัวห่วงลูกสาวตามติดตามประกบแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วคือเป็นนางฟ้าจริงด้วยเพราะว่าน้องน่ารักมากเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่บ้านของคุณแม่เจนนี่แล้วก็คุณพ่อมิกกี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมกับความน่ารักสดใสของลูกสาวตัวน้อยน้องโนล่า
น้องโนล่าเนี่ยยังเพิ่งหนึ่งขวบกว่าเองยัง
ไม่ได้หยิบโทรศัพท์คุณแม่มาอัดเองนะคะ
แต่บอกเลยว่าพอเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปแม่รู้งาน
ความเชื่อเจ้าเจรจาเกิดขึ้นทันทีคุณค่ะ
อย่างล่าสุดนี้นะคะสาวเจนี่เนี่ยเธอโพสต์เป็นคลิปที่แบบ

ลูกสาวก็ตอบโต้มาด้วยเสียงเล็กเสียงน้อย
ไม่รู้คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกันนิดนึงจ้า
นี่นี่ขนาดว่ายังยังหนึ่งขวบหน่อยเนาะ
เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้เนี่ยรับรองว่าเตรียมรหัสโทรศัพท์ของคุณแม่ไว้ได้เลย
เตรียมตัวเป็นซุปตาคนต่อไปได้เลย